มาพูดถึงเรื่องของอาการหลงลืมกันหน่อยนะคะ
เพราะอะไรคะเพราะว่าวันนี้วันอัลไซเมอร์โลก

คุณเช็คหน่อยไหมว่าสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันแค่ลืม

เออเรื่องนี้เราต้องมาวิเคราะห์มาเจาะลึกกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมคะมาเช็คอาการขี้ลืมกันหน่อย
พูดถึงอาการขี้ลืมคือเหมือนกับลืมเรื่องเล็กน้อย
เรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันค่ะ
อย่างเช่นคุณชนะชอบลืมว่าวางมือถือไว้ที่ไหน
บางทีลืมสิ่งที่เราเรียนมา

จริงคนเราลืมอะไรได้หลายอย่าง
นอะ ไม่ได้แล้วนะ

ลืมทานยาอย่างนี้ยังพอให้อภัยนะคะแบบนี้ถือว่าปกติ
แต่ถ้าเป็นอัลไซเมอร์มันคือการหลงลืมขั้นกว่า
แล้วส่วนมากคือพบในผู้สูงอายุนะคะ
มันเกิดจากเรื่องของเซลล์สมองนี่มันเสื่อมตามวัยแล้วก็สาเหตุอื่น
เช่นดื่มสุราเยอะนะคะไม่ทานอาหารเช้าหรือว่าเป็นโรคเลือดออกในสมองก็แล้วแต่นะคะ
ซึ่งมีอะไรบ้างเนี่ยเราสรุปมาให้คุณผู้ชมได้พิจารณากัน
อย่างแรกเลยนะคะคือลืมชื่อคนที่เรารู้จัก
อย่างเช่นคนที่เจอหน้าทุกวันทุกวันที่เรียกชื่อกันอยู่

หรืออย่างที่สองลืมสิ่งที่เคยทำบ่อยเช่นลืมวิธีการขับรถ
ลืมวิธีการเล่นกีฬาที่ตัวเองเล่นประจำ
หรือสามสับสนในตัวเองไม่รู้ว่าตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนฉันมาทำอะไรที่นี่

รวมไปถึงการสื่อสารที่ยากลำบากมากขึ้นคืออยู่ดีก็นึกไม่ออกว่าฉันจะพูดคำว่าอะไร
ฉันจะพูดแบบไหนหยุดพูดไปกลางคันซะอย่างนั้น
ข้อห้าคือรู้สึกเหมือนกับสมองไม่แล่นอ่านหนังสือยากลำบากกว่าเดิม
บอกสีไม่ถูกกะระยะไม่ถูก
ข้อหกนะคะเก็บของเอาไว้ในที่ที่ไม่ควรเก็บ
อย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเอาไปไว้ในตู้เย็นอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ข้อเจ็ดค่ะความสามารถในการตัดสินใจลดลงหรือสูญเสียไป
คือคิดไม่ออกว่าฉันจะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้
จะออกนอกบ้านเราก็ต้องอาบน้ำแปลงฟันแต่งตัวให้เรียบร้อย

อันนี้อาการโก่ง เออประมาณนั้นแต่คือเป็นหนักมากอะนะคะ
แปดค่ะคือแยกตัวออกจากงานหรือกิจกรรมที่ชอบทำ
อย่างเช่นเคยไปพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูง
เคยไปเล่นกีฬาอ่านหนังสือกับเพื่อนแต่ไม่ไปแล้ว
ลีกตัวอยู่คนเดียวโดยไม่มีสาเหตุ

และข้อเก้านะคะสังเกตดูว่าตัวเองเป็นไหม
รู้สึกว่าอารมณ์และบุคลิกภาพเปลี่ยนแปลงไป
รู้สึกสับสนวิตกกังวลหวาดกลัวไปหมดเลย
เหมือนจากคนหนึ่งเป็นคนนึงอะไรอย่างนั้น
จริงเรื่องของโรคอัลไซเมอร์นี่ไม่ได้มาคุยกันเล่นนะ
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ผู้สูงอายุจะเป็นนะ
อายุของคนที่เป็นโรคนี้ก็ลดลงเรื่อย

ถ้าเรามีข้อใดข้อหนึ่งหรือรู้สึกว่าตัวเองจะไม่เริ่มมีอาการไหม

ถ้าเป็นจริงก็จะได้รับการรักษาที่ถูกต้อง
เคยเห็นเคสที่เขาแบบว่าป่วยหนักแล้วแบบ
มันน่าสงสารตรงที่ว่าเขาลืมลูกหลานตัวเอง

จากบ้านแล้วจำไม่ได้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน

แล้วก็ดูแลผู้ใหญ่รอบข้างให้ดีด้วยนะคุณผู้ชม